รู้สึกว่ามีเทวดามาหาถึงที่เคาะประตูแบบเมื่อสักครู่เลย นี่แหละขนลุกขนพอง เออ
ไปเลยเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะน้องมิ้นเขาบอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้
อีกครั้งพี่นะคะครั้งนี้เนี่ยน้องเนี่ยพร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่า
บ่อน้ำพระอินทร์จังหวัดอุบลราชธานีปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนมากระแทกประตู
มาเคาะประตู แบบนี้ เลยเออเสียงดังแบบนี้เลย
ครั้งนี้ค่ะน้องแล้วก็ครอบครัวตะลึงไปเลยค่ะพระอาจารย์บอกว่าเทวดาท่านมาเตือน
ให้ตั้งใจตั้งจิตภาวนาไหนก็มาทำบุญแล้วแล้วก็เชื่อว่ากุศลครั้งนี้
แรงไปจนส่งถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะต้องมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูกันเลย
เหมือนประมาณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับทราบ หลังจากเคลียร์คิวละครลงตัวนะ
น้องมิ้นบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยครอบครัวจะกลับไปนุ่งขาวห่มขาวกันอีก
เดินสายเข้าวัดทำบุญกันอีกครั้งค่ะ

ระวังนะแบบถ้าไม่ภาวนาก็คือนั่งสมาธิอะไร
ตอนดึกเดี๋ยวเทวดาจะมาเคาะ
หนูอาจจะแบบนอนสมาธิไม่ได้นั่งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็เราไปพักครั้งแรก
ก็คือโดนแบบได้ยินกันทั้งบ้าน

หลายคนบอกว่าเห็นน้องสวยแบบนี้เป็นนางเอกหวานปนเซ็กซี่แบบนี้
ย้อนไปเกือบสิบปีที่แล้ว
น้องมิ้นท์พรทิวาเป็นหนึ่งในสมาชิกเกิลกรุ๊ปแห่งยุคนะจ๊ะ
ตี้ ที่มีคุณนิวเคลียร์อยู่ด้วย โอ้จำได ใช่
แต่น้องมิ้นท์เนี่ยจะเป็นซีซั่นหลังแล้ว
และความรักในการร้องเพลงเนี่ยนะ
นอกจากน้องมิ้นเนี่ยเขาจะฟังเพลงธรรมะแล้ว

ล่าสุดเตรียมซิงเกิลเพลงลูกทุ่ง
เปลี่ยนแนวแล้วนะจากแนววัยรุ่นไอดอล

แต่รู้ว่าน้องมิ้นฟินมากที่ได้กลับมาร้องเพลงค่ะ
ออกสตริงลูกทุ่งผสมกันประมาณนี้สนุกสนาน ได้ค่ะโจ๊ะหน่อยอะไรอย่างงี้ ในเรื่องมันก็คือแบบว่าเราแบบได้เจอหนุ่มคนที่ถูก อ้าวหนูร้องลูกทุ่งได้เหรอคะ
ใจเพราะหลังจากที่แบบเล่นไอจีเฟซ
อะไรอย่างนี้แล้วก็เจอคนที่ถูกใจสักที ลองดู
เพลงน้องชื่อว่าเจอดีหันมาอีกทีอุ๊ยเจอ เลย ค่ะ ใช่ อุ้ย เออ เมาจริงๆมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น